ครับแต่ก็ถ่ายในสตูดิโอ

โตรอนโต โดดไหวไหม

ทีนี้ stunt คือปกติเราคุ้นเคย stunt

ปรากฏว่าเขาคือเป็นแฟนเราเป็นแฟนหนังเรานะ
เราก็เลยแบบโดด โดดผู้กำกับเห็นว้าวโอเค เราทำให้เขาดู
ทุกทุกอ่าทุกฉาก จาจายังอะไรนะยังแสดงเองทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่มี stunt ให้เรา ยังไม่ stunt เอง อ่าเขามี stunt ให้แต่ว่าฉากที่ มวยไทยเนี่ยต้องเรา
คือ stunt เนี่ยเขาจะมีใช้เฉพาะเวลาที่เป็นเทคนิคฮอลลีวูดครับ
ไม่มีไม่ได้เพราะอยู่ใน สัญญาในระบบของเขาอยู่แล้ว บอกไม่ได้ ในระบบถ้ามีอุบิเหตุระหว่างทาง